มนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่งเป็นหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนะครับพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
ก็เลยพาดหัวกันต่อนะครับเรื่องของราคายาง สรุปแล้วซื้อยางแสนตันภาคใต้กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ส่วนอีสานเริ่มหึ่มตั้งโต๊ะแถลงข่าว
มีภาพการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง
จังหวัดนครพนมออกมาเรียกร้อง
หลังไม่พอใจมติรับซื้อยางพาราของรัฐบาล

ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางภาคใต้หรือภาคอีสาน
เนื่องจากก็เดือดร้อนภาระหนี้สินเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีชมชาวสวนยางภาคอีสานบอกว่าน่ารัก
ไม่ได้เรียกร้องแต่ว่าทีนี้ชาวภาคอีสานก็บอกว่า
เขาก็มีหนี้เหมือนกันถ้าช่วยขอให้ช่วยโดยพร้อมเพลียงกัน
เพราะตอนนี้มาตรการส่วนใหญ่ไปลงภาคใต้ก่อน

ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ในส่วนของกระทรวงการคลัง
ก็ยังมีมาตรการทางการเงินออกมาอีก๓มาตรการสำคัญ
เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของ
การแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราด้วยนะครับ
โดยนายพิศักดิ์ตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ได้เปิดเผยถึงผลของการประชุมหาบรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อเป็นการหามาตรการทางการเงินในการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ

เพื่อให้เกิดการนำยางพาราไปแปรรูปในอุตสาหกรรมนะครับ
ซึ่งก็ได้ข้อสรุป สาม มาตรการใหญ่ ๆ คือ
มาตรการแรกให้ธนาคารออมสิน
และธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตร
หรือทกศให้เป็นพระเอกรับภาระออกไปนะฮะ
ปล่อยสินเชื่อไม่คิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับองค์การคลังสินค้า
หรือว่าอคศแล้วก็กยทคือ
คณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยกรมการยาง
เพื่อให้นำไปซื้อยางพาราโดยตรงจากเกษตรกร
ก็มีการคาดการณ์ว่าจะรับซื้อยางด้วยงบ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
เพราะอะไรเพราะว่า๑แสนตันจากราคานำตลาดสี่สิบห้าบาท
ที่ที่ประชุมเมื่อวานพลเอกประวิทย์ออกมาเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ต้องใช้งบตรงนี้ถึง สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งจะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือคอรมอลเห็นชอบในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ
มาตรการที่สองที่สำคัญคือให้ธนาคารเฉพาะกิจสี่แห่งคือ
ออมสินทกศธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ในการซื้อยางพาราจาก แปด หน่วยงานราชการที่จะไปรับซื้อจากเกษตรกรโดยตรง
ให้สามารถนำยางไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ต่อ
เหมือนว่าให้ผู้ประกอบการก็มีเงินทุนเหมือนกัน
เพื่อเป็นการดึงราคาให้สูงขึ้นซึ่งจะเสนอคอรมอลเห็นชอบในสัปดาห์หน้านี้
เดียวกันนะครับ โดยบอกว่าทั้ง สาม มาตรการก็จะช่วยดึงราคายางในประเทศให้ปรับตัวดีขึ้น

เพื่อแก้ปัญหาในฤดูการนี้เท่านั้นครับ
ส่วนการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพารา
ที่มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเข้าร่วมนะครับ
ก็ได้แก่กระทรวงเกษตรและสากรแน่นอนเป็นอันดับหนึ่งในการแก้ไขปัญหา
กระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยก็เข้าร่วมทั้งหมดเลยนะครับ
มีการเห็นชอบให้รับซื้อยางพาราแผ่นดิบจากชาวสวนยาง
ราคากิโลกรัมละ๔๕บาท
เพราะว่าปัจจุบันราคายางแผ่นดิบอยู่ที่ สามสิบห้า บาท
ก็ปรับรับซื้อโดยตรงจากเกษตรกรใน สี่สิบห้า บาท

จะต้องรายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบ
และพิจารณาอนุมัติงบประมาณในสัปดาห์หน้านี้ด้วย

การที่พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีเกษตร

ผลเอกประวิทย์บอกว่าไม่มีเขาก็ทำงานตามหน้าที่
ส่วนไปสัมภาษณ์พลเอกชัดชัยสาธิกัญญะรัฐมนตรีเกษตร

บอกไม่ใช่ไม่เคยคิดน้อยใจ
เขาสั่งมาตนเองเป็นทหารก็ทำงานเต็มที่
ที่สั่งมาและตนเองเป็นหน่วยงานตรงหน่วยงานในการแก้ไข
ก็พยายามแก้ไขให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
เต็มที่ยังบอกลูกน้องด้วยซ้ำว่าอย่าน้อยใจ

แสดงว่าข่าวที่ออกมาท่านก็ปฏิเสธ
ว่าไม่ได้น้อยใจใดไม่ได้คิดจะออกใดนะฮะ
จะปรับจะเปลี่ยนตัวไม่มีนะครับ